ข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นข่าวขโมยขโจร

เจ้าของรถกระบะโมโหมากเลยค่ะ

ขโมยรถไปห้าวัน

โมโหขณะที่ตบหน้าระบายแค้นค่ะ
กูมา เอาโทรศัพท์กูมา มึงจะไปไหน มึงจะรถกูไปไหนมึงจะรถกูไปไหน มึงบอกกูไม่รู้มึง มึงจะรถกูไปไหน โทรศัพท์กูอยู่ไหน โทรศัพท์กูไหนด้วย อยู่ในรถอยู่ในรถเบิด อยู่ในรถ กูไม่ได้ไปไส อ่าได้ กูไม่ได้ไปไส โทรศัพท์อยู่ในรถ เดี๋ยว

โมโหคุณผู้ชม

คือนายอาทิตย์นาบุญอายุสามสิบเก้าปี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านดุงอุดรนะคะ
ซึ่งเขาเดินไปดูรถกระบะของเขาไง

กับรถของเขาเนี่ย ใครมันจะไปห้ามอารมณ์อยู่เนอะก็เดินเข้า
ถามเลยมึงเอารถกูมาทำไมเอากุญแจคืนมาแล้วก็ตบไป
ตบไปหลายทีเหมือนกันนะชาวบ้านก็ต้องช่วยกันห้ามก็ชุ
มุนกันอยู่นะคะทีนี้พอคุมตัวในลุยคนขโมยไว้ได้เนี่ย
แจ้งตำรวจสพบ้านดุงค่ะก็ต้องดำเนินคดีแหละข้อหา
ลักทรัพย์นะคะในลุยบอกว่าไงรู้ไหมบอกว่า ผมอะขี่รถ
มาจริงแต่ไม่ได้ขโมย ก็แค่เอารถมาขับเล่น
เฉยอะ เอารถมาขับเล่น ตัวคนก่อเหตุเขา
ไม่เรียกขโมยใช่ไหมก็ทำไงได้อะเขาจอดรถเขา
ตาร์ทรถไว้หน้าบ้านเองอะพี่ผมเห็นจอดสตาร์ทรถอยู่
ผมก็ขับออกมาก็เท่านั้นเอง ลุย แล้วลุยจะขับรถไปใช้เงินมาใส่บ่เนี่ย
ไหนไปไหนก็ได้ไปเรื่อย ไม่มี ทีเนี้ยขับ ไม่มีจุดหมายเลย โอ้
จนถึงหน้าบ้านตรงนี้หน้าบ้านหนองแปนที่หนองเม็ก
มันยางแตกไงก็เลยไปเปลี่ยนยาง
ก็ยังมีน้ำใจไปเปลี่ยนยางให้เขาเนาะ เปลี่ยนยางให้แต่ว่า
เปลี่ยนยางนี่แหละชาวบ้านก็เลยมาจับไว้อะสิ ถูกต้องค่ะ
แล้วลุยก็พูดจาวกไปวนมาไอ้ที่พูดวกวนแบบนี้นี่คือ
เมาอะไรกันแน่เมาเหล้าหรือเมายาดูทรงแล้วเนี่ย
คือลุยเมายาค่ะเพราะว่าลุยเนี่ยเพิ่งเสพยาบ้าเข้าไป
ทีนี้พี่อาทิตย์เจ้าของรถกระบะคนที่ตบในลุยที่โมโหเนี่ยนะ
เขาบอกว่าไอ้วันนั้นน่ะมันคือวันศุกร์ศุกร์สิบสามที่ผ่านมานั่นแหละ
ผมจอดรถไว้หน้าบ้านรถผมอะแล้วทำไมอะ
ผมจะสตาร์ทจอดหน้าบ้านไม่ได้เหรอลุยมาถึงนะมามาขอไฟแชคจะไปดูดบุหรี่
อะผมก็ไปหยิบให้หลังบ้านปรากฏหันมาอีกทีนึงอ้าว
ลุยไปไหนแล้วอะรถก็หายลุยก็หายเลยไปแจ้งความ
นี่ผมดีใจมากเลยนะนับดูสิตั้งแต่วันศุกร์
จนถึงเนี่ยห้าวันแล้วได้รถคืนไม่ยอมแน่
ลุยเดี๋ยวจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยแล้วลุยเนี่ยปรากฏว่าเสพยาบ้าจนหลอนค่ะ
เดินเข้าไปในบ้านของชาวบ้านไปเปิดแอร์นอนมาแล้ว
เออไม่ใช่บ้านของตัวเองด้วยนะเป็นเพราะความหลอนยา
แล้วหลอนยานี่แหละก็ไปก่อเหตุลักเล็กขโมยน้อย
ส่วนอันนี้รถกระบะเนี่ยไม่ไม่ใช่ลักเล็กขโมยน้อย

ก็ถูกตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ